อายุเพียงสามขวบหายออกจากบ้านไปตั้งแต่เมื่อวาน
ตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมยังไม่รู้ว่าน้องหายไปไหน
เมื่อวานกู้ภัยต้องจับมือเรียงหน้ากระดานเดินลุยไปในบ่อน้ำ
ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าน้องเอ๊ลงไปเล่นน้ำแล้วจมอยู่ใต้น้ำหรือเปล่า
อันนี้ใบหน้าของน้องที่ยังคงสูญหายไป
แล้วก็ตอนนี้ที่บ้านก็ร้อนใจเหลือเกินไม่รู้น้องหายไปไหน
น้องบิ๊กครับนี่เห็นไหมจับมือกันแล้วเดินไปในน้ำ
เผื่ออาจจะไปสะดุดอะไรเข้าหรือไปเจออะไรในน้ำเข้า
จะได้แบบงมลงไปหากันต่อได้นะครับ
อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานครับทั้งกู้ชีพกู่ภัยผู้นำชุมชนชาวบ้าน
กระจายกำลังกันอย่างที่เห็นก็เดินจับมือกันเดิน
ลุยไปในบ่อน้ำซึ่งบ่อน้ำนี้ไม่ได้ลึก
แต่ว่าเด็กสามขวบเนี่ยก็คือจมศีรษะแหละนะฮะ
ตอนนี้น้องบิ๊กยังหากันไม่เจอครับชื่อจริงเด็กชายพงศกร
วังสุขีอายุสามขวบหายออกจากบ้านไปตั้งแต่เก้าโมงเช้าเมื่อวาน
ซึ่งบ้านของน้องอยู่ที่บริเวณหลังโรงเรียนบ้านเหล่าสูงตำบล
ห้วยโพอำเภอเมืองกาลสินนะจากการสอบถามเมื่อต้นทราบว่า
บิ๊กนั้นเป็นเด็กที่เขามีพัฒนาการช้าเขาก็อาจจะไม่ได้โต้ตอบอะไรได้
เท่าไหร่นักนะอยู่กับยายกับแม่ซึ่งเมื่อเช้าเมื่อวานเนี่ย
ยายออกไปทำบุญที่วัดส่วนแม่เนี่ยทำงานบ้านอยู่ในบ้าน
ปล่อยให้น้องนั่งเล่นหน้าบ้านคนเดียวผ่านไปพักหนึ่งแม่ได้ยินเสียง
น้องมิ๊กร้องไห้ขึ้นมาก็เลยพูดออกมาว่าเป็นอะไรแล้ววิ่งออกมาดู
เห็นว่าลูกเนี่ยกำลังวิ่งตามรถจักรยานยนต์ไปบ้านข้างข้างตอนแรกคิดว่าลูกนั้น
ไปเล่นกับเพื่อนบ้านตัวคุณแม่เองก็เลยเดินกลับเข้ามาในบ้าน
ไปทำงานบ้านต่อผ่านไปไม่นานยายกลับมาจากวัดถามเอ้าแล้วบิ๊กหายไปไหน
อยู่ไหนแล้วบอกว่าอันนี้ไงอยู่ข้างบ้านไงแต่พอไปดูก็ไม่เจอ
ก็ไม่เจอสุดท้ายน้องหายไปนะฮะล่าสุดก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว
ชาวบ้านก็ช่วยกันออกตามหาก็ยังไม่พบนะครับการค้นหาตั้งแต่เมื่อวาน
เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านกระจายกำลังกันทั้งขี่รถจักรยานยนต์ทั้งเดินเท้าบนบก
ในน้ำรอบหมู่บ้านในป่าข้างบ้านจนกระทั่งไปเจอรอยวาดรูปเป็นวงกลม
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูมันเป็นดิงลูกรังลักษณะเหมือนน้องเอามือวาด
เป็นวงกลมสองวงคือเด็กอะเนอะเล่นดินอะเนาะก็เอามือวาดคาดว่าเป็นฝีมือของน้องบิ๊ก
หลังจากนั้นไปเจอรอยเท้าของเด็กอีกรอยเท้าหนึ่งตรงเห็นไหมตรงกลางวงกลมเป็นรอยเท้า
ก็น่าจะเป็นรอยเท้าของน้องบิ๊ก นะครับซึ่งแต่ยังไม่เจอตัว นะตอนนี้ยังคงค้นหาอยู่ ค่ะ อืม
จนถึงตอนนี้ยังไม่เจอตัวน้องบิ๊กนะครับตอนนี้กำลังกระจายกำลังกันอยู่
เดี๋ยวเช้าวันนี้คงต้องตามกันต่อทั้งที่ครองชนรับประทานต่าง
ซึ่งถ้าเกิดว่ามีใครพบเห็นน้องบิ๊กอยู่ในพื้นที่กรสินหรือน้องเขาพัดหลงไป
คุณเอาน้องไปดูแลเพราะว่าน้องยังถามตอบไม่ได้เนอะ
อายุสามขวบน้องพัฒนาการช้าคุณสามารถโทรแจ้งบ่อแสได้
ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอขออนุญาตที่จะไม่เบอร์ภาพน้อง
เพราะว่าให้คนเห็นว่านี่คือหน้าของน้องบิ๊ก
ถ้าคุณเห็นเด็กหน้าตาแบบนี้เขาคือน้องบิ๊กที่หายตัวไป
โทรแจ้งบ่อแสได้ตามเบอร์ที่หน้าจอ
และเราขอให้น้องปลอดภัยแล้วกัน